ส่วนวันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้เชิญเจ้าของเต็นท์รถผู้ขายรถลัมโบกินี
เพื่อที่ต้องการจะสืบหาความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับนายไซสนะหรือไม่
แล้วก็เตรียมที่จะขยายผลไปถึงรถซุปเปอร์คาร์คันอื่น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
เท้าไซสนะแก้วพิมพาราชายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่
ที่ถูกจับตัวได้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ทำให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามารถขยายผลไปถึงเครือข่าย
ที่พบว่ามีทั้งบุคคลในแวดวงดาราศิลปินรวมถึงวงการไฮโซ
ติดโผล่รายชื่อถูกเรียกเข้ามาให้ปากคำมากมาย
ที่เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อชี้แจงกรณีการขายรถลัมโบกินีสีเทา
ให้นายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง
สามีนักแสดงสาวแพทย์ณปภาตันตระกูล
โดยนายเอกบอกว่ารถลัมโบกินี่คันนี้ทำธุรกรรมไฟแนนซ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
พร้อมปฏิเสธไม่ขอเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างนายนัทพลนาคคำหรือบอย
และในเบ้นรวมถึงข้อมูลการซื้อรถทั้งหมด
จุดเริ่มต้นสำคัญของเครือข่ายค้ายาในครั้งนี้

ที่สามารถจับตัวนายไซสนะแก้วพิมพา

ต่อมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดขยายผล
จนกระทั่งจับตัวนายนัทพลนาคคำหรือบอย

ที่คอยเป็นผู้ขนถ่ายยาเสพติดจากทางภาคเหนือ
ได้ที่บริเวณทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์

จึงเป็นที่มาของการเปิดปฏิบัติการ
ชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง
เข้าตรวจค้นแมนชั่นย่านอินธรรมระ ห้าสิบเอ็ด

พร้อมตรวจยึดรถลัมโบกินี่สีเทาดำ
และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์อีกสองคัน

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
มหากาพย์แห่งรถลัมโบกินีจึงได้เริ่มต้นขึ้น
เมื่อตำรวจเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับรถหรู
คัญกว่า สิบสี่ ล้านเข้าให้ปากคำทั้งหมด
เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับที่มาและการถือครอง

วันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต่อมาตำรวจได้เรียกในไผ่ลิก

พร้อมนายเจ๋งวันพ้อยเข้าให้ข้อมูล
เนื่องจากพบว่าในเจ๋งมีความสนิทสนมกับนายบอย
และเป็นผู้แนะนำให้รู้จักกับนายภัย
เพื่อซื้อรถลัมโบกินี่คันนี้
จนกระทั่งในวันนี้ตำรวจได้เรียกนายเอก
ซึ่งเป็นเจ้าของเต็นต์รถย่านพระรามสาม

เนื่องจากเป็นผู้ขายรถให้กับนายบอย
และในวันรับรถก็พบว่ามีในเบ้นเดินทางมาด้วย
ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่า
ตำรวจได้อายัดรถซุปเปอร์คาร์ที่เชื่อว่ามีความเชื่อมโยง
เครือข่ายของนายไซสนะเพิ่มอีกสามคัน
ราคาคันละกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
โดยรถทั้งสามคันถูกตำรวจนครบานอายัดไว้
และเตรียมนำส่งให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด

พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน